เห็นภรรยาเนี่ยโก๊งเหล้าอยู่กับออสและกอดกันกลม

เห็นแล้วมันภาพบาดตาบาดใจฮะเลยทนไม่ไหว
คว้ามีดกรีดหน้าภรรยานะครับ
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้เดี๋ยวจะได้เห็นนะตัวผู้หญิงเนี่ย

เลือดนี่อาบหน้าเลยนะครับ
เร่งช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลเพราะว่าถือว่าบาดเจ็บสาหัส
ใช่แล้วดูสิเสื้อก็ชุ่มไปด้วยเลือดอะ
ใช่แล้วก็อาวุธที่ถูกใช้ในการกรีดหน้าเธอก็ตกอยู่ใกล้ตรงนี้นะ
เป็นมีดทำครัวตกอยู่หนึ่งเล่มนะครับ
บ้านหลังเกิดเหตุก็มีคราบเลือดทั่วบ้านเลยทั้งโต๊ะม้าหินแล้วก็พื้นถนนนะฮะ
ผู้ก่อเหตุตำรวจจับกลุ่มได้ขณะหลบหนีไปได้ประมาณสักหนึ่งกิโลเมตร
ก็คือนายสมคิดแย้มบุภาอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี เป็นสามีของผู้หญิงผู้บาดเจ็บนะฮะ
เบื้องต้นก็มีอาการมืนเมาครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็นำตัวไปสอบสวน
เค้นสอบหลายชั่วโมงนะคุณจนเริ่มส่างเมา
นายสมคิดรับแบบนี้บอกว่าผมเนี่ยกรีดหน้าเมียผมจริง
เพราะตอนผมกลับมาที่บ้านผมเห็นเมียผมนั่งโก๊งเหล้า
โก๊งเท่านั้นไม่พอโก๊งกับนายออสที่โต๊ะหน้าบ้าน ค่ะ
อยู่กับนายออสเท่านั้นก็ไม่พอยังกอดกันแนบชิด ลักษณะคือเกินเพื่อนอ๋อ
ต่อให้จะบอกว่าเป็นเพื่อนแต่พฤติกรรมที่เห็น
ก็เลยทำให้กดอารมณ์ไม่อยู่ทนไม่ไหว
คือมันบาดตาบาดใจผมก็เลยโกรธ
เดินไปหยิบมีดในห้องครัวออกมาทำร้ายทั้งคู่เลย
แล้วก็บอกว่าเคยเตือนแล้วนะไม่ให้เมียคบหาเพื่อนชาย

รวจนะฮะแล้วก็คดีนี้ยังมีคนเจ็บอีกหนึ่งคนคือใครล่ะคุณก็คือนายออสเนี่ยแหละนายออสเนี่ยนะครับนายออสเนี่ยชี้แจงแบบนี้ชี้แจงกับนักข่าวบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยผมเนี่ยกับตัวของโอเนี่ยก็ดื่มเหล้ากันปกติพูดคุยเรื่องทั่วไปผมสองคน
ไม่มีอะไรเกินเลยเลยแต่นายสมคิดเนี่ยโหพุ่งมาทำร้ายจากด้านหลังเลยผมพยายามเข้าไปห้ามนะ
แต่ก็ถูกมีดฟันเข้าที่ใบหูเหมือนกันนะครับ
ก็แจ้งความดำเนินคดีกับนายสมคิดเช่นเดียวกันนะครับ
อย่างไรก็ตามตอนนี้นายสมคิตถูกคุมตัวไว้ที่สพนครหลวง
แล้วก็เตรียมส่งฝากขังหลังสอบสวนเสร็จนะครับ
ส่วนอาการของผู้บาดเจ็บนะก็คือนางสาวโอเนี่ย
ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเพราะว่าถูกมีดกรีดหน้าไปถึง
เป็นแผลยาวคุณเย็บมันยี่สิบเข็มนะฮะ

ส่วนหูของนายออสก็บาดเจ็บเหมือนกันนะฮะ